ท่านผู้ชมครับเมื่อตีห้าครึ่งฮะ
เช้ามืดที่ผ่านมาที่วัดหัวเชียงตำบลหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งหนึ่งในสองศพที่ถูกในแจ็คชายคลั่งไล่แทงที่อุดรธานีเนี่ย
แล้วก็เสียชีวิตไปทำพิธีเก็บอัฐิกันนะครับ
ประเพณีที่นี่ก็จะใช้ไม้ไผ่คีบกระดูกแล้วก็เก็บใส่โหลหรือว่าโกรธนะครับ
ก็เตรียมจะนำไปรอยอังคารที่แม่น้ำโขงนะฮะ
ไปเก็บอาถิกันเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
เจ้าวาดวัดหัวเชียงนะครับบอกกับเราว่า อัฐิหรือว่ากระดูกของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยขาวสะอาดมาก
ถ้าตามความเชื่อของชาวอีสานเนี่ยเชื่อว่าน้องเนี่ยมีบุญนะครับ
ก็อาจจะเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์คืออายุยังน้อยไม่มีโรคภัยก็เป็นได้
แต่ว่าหลายครั้งก็มีผู้สูงอายุที่กระดูกขาวสวยสะอาดก็มี
เชื่อว่าเป็นเรื่องของคนมีบุญอันนี้ก็เชื่อได้
อัฐิก็เอาเข้าไปในบ้านก่อน เอาไปทำพิธีสวด

จะนำเท่าอัฐิของน้องอุ๋งอิ๋งไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขง
สิบหกธันวาคมนี้นะคะแต่ก็จะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ที่บริเวณจุดเกิดเหตุและรถจักรยานยนต์ที่น้องซ้อนท้ายไปด้วย
เพราะมีคนบอกว่าเห็นดวงวิญญาณผู้หญิงสองคน สำหรับรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ที่โรงพักอะค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องอุ๋งอิ๋งและน้องจูนที่ยังวนเวียนอยู่นะคะ ครับ
ช่วงวันพุธก็จะเอา เท่าไปลอยอังคาร
อัฐิส่วนหนึ่งก็จะ นำเข้าโกรธ เก็บไว้ครับ
ต้องไปเชิญวิญญาณน้อง เห็นเขาบอกว่าน้องยังไม่ไปไหน
อยู่อยู่นั่นแหละกับอีกคน
เห็นนั่งเห็นเขาบอกว่านั่งอยู่ด้วยกันยังไม่ได้ไปไหน
เห็นคนที่เขาช่วยน้องตำรวจว่ามาเอาน้องไปนะ
น้องเห็นนั่งอยู่ด้วยกัน อยู่มอไซค์ที่มอไซค์ของ ของอีกคน
เห็นเห็นบอกว่าอยู่ที่มอไซค์ ที่เก็บ ที่เก็บรถของตำรวจ
นี่นะคะก็นำอัฐิของน้องอุ๋งอิ๋งไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะ
แล้วก็มีการนิมนต์พระมาทำบุญให้นะคะแล้วก็ญาติญาติคนใกล้ชิด
คนในครอบครัวคนในพื้นที่ก็ไปร่วมทำบุญกันเยอะมากเลยนะคะ